พาคุณผู้ชมลงใต้บ้างไปกันที่สงขลา
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบไปเจอโรงฆ่าสัตว์เถื่อน
คือกำลังจะรอชำแหละหมูอยู่เลย
แล้วสภาพมันสกปรกมากใบอนุญาตก็ไม่มี
กลัวสิคะว่าถ้าเกิดเวลาเอาไปขายที่ตลาด
คนซื้อไปกินนี่เสี่ยงติดเชื้อนะเนี่ย

ก็ไปตรวจค้นโรงฆ่าสัตว์เถื่อน
อยู่ภายในบริเวณบ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับสอง นะคะ ที่ตำบลรัตภูมิ

ในพื้นที่เขาต่อเพิ่มเติมมาตรงนี้
มันเป็นโรงเรือนอยู่ติดกับบ้านพักเลย

และที่เซ็นเซอร์เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมมันเป็นซากหมูอะ
ตอนตรวจค้นเนี่ยนะเจอการเชื่อดหมูเจอการชำแหละหมู

แล้วสภาพข้างในมันสกปรกจริงนะ
นี่คือซากหมูที่รอการชำแหละมีทั้งอยู่บนเขียงพาดอยู่แบบนี้

คือมีซากที่ชำแหละแล้วรวมทั้งหมดหกตัว
เครื่องในหมูเอยหัวหมูเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ในที่สะอาดเลยนะ
คือกองอยู่กับพื้นมีน้ำเลือดเปื้อนเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วยังมีหมูเป็นอีกสี่ตัวที่กำลังรอเชื่อดอยู่
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวนางวิไลบางโรยอายุห้าสิบแปดปี
เป็นทั้งเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของโรงฆ่าสัตว์

ก็รู้ว่านางวิไลมีการลักลอบเปิดเป็นโรงฆ่าสัตว
นานหกปีกว่าแล้วนะไม่มีใบอนุญาตค่ะ
แต่ละวันก็จะเชื่อดหมูประมาณห้าตัว
แต่ว่าวันนี้ที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบ
มีลูกค้าสั่งหมูมาเยอะไงสิบตัว
หมูที่ชำแหละเสร็จแล้วก็จะส่งไปขายที่ตลาด

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวนางวิไล
เจ้าของไปดำเนินคดีฐานทำผิด
พรบควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์

เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เอาไปให้ไปขายต่อนะคะ

เพื่อความปลอดภัยเพราะก็กังวลเรื่องติดเชื้อไง
แล้วก็สั่งเลยให้ปิดโรงฆ่าสัตว์เถื่อนแห่งนี้

สภาพแวดล้อมก็ไม่มีมาตรฐานอะไรเลย

มันเสี่ยงที่จะปนเปื้อนเชื้อโรคนะคะ